ความคืบหน้าคดีหวยสามสิบล้านกาญจนบุรี
หวยเจ้าปัญหาระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน

ไปอยู่ที่สารอาญาที่กาญจนบุรี
คดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนว่า
ยักยอกทรัพย์รับของโจร
สารท่านก็นัดไต่สวนไปนัดหนึ่งแล้ว

เป็นนัดครั้งที่สองปรากฏว่า

จะส่งผลกับคดีแบบไหนอย่างไรนะครับ

ไต่สวนมูลฟ้องรอบสอง
ในคดีที่ครูปรีชาไคร่ครวนยื่นฟ้อง
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ในข้อหายักยอกทรัพย์หรือรับของโจร

เมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมา
วันนั้นก็ไต่สวนเพียงครูปรีชาคนเดียวนะครับ
ยังเหลือพยานอีกหลายปากยังไม่เสร็จนะครับ
วันนี้สารนัดไต่สวนพยานต่างนะครับ
ก็เป็นบรรดาเจ๊ที่เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่
ก็มีทั้งเจ๊ที่ครูปีชาสั่งหวย

เจ๊ที่เห็นอะไรอย่างนี้นะครับก็ครบแล้วครับ

มาสารตั้งแต่เช้าเพื่อเตรียมขึ้นศาลนะครับ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้ม
ทนายความในฝั่งของหมวดจรูนนะครับ

มีญาติญาติอีกหลายคนเดินมาด้วยเดินทางมาด้วยนะครับ

คือไม่ขอให้สัมภาษณ์เรื่องคดีความอะไรก็แล้วกัน

ขอฝากกำลังใจให้กับสิบสามชีวิต
ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย

ไม่มี ไม่มีปกติปกติ ขอบคุณมากขอบคุณมากนะ ครับ
ใจส่งแรงใจให้น้องๆอย่างเดียว ครับเรื่องของผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวไว้

ทนายความของเจ๊บ้าบินนะฮะ
นายสุชพงศ์บุญเสริมนะครับ
ทนายสุจพงศ์บอกว่าวันนี้ก็เป็นคิวของเจ๊บ้าบินนะครับ
เจ๊บ้าบินนางรัตนาพรสุภาทิพย์
แล้วก็เจ๊พัดนางสาวพัชริดาพรมตา
ที่ศาลให้มาไต่สวนมูลฟ้องนะครับ
คือครูปรีชาเนี่ยสั่งหวยกับเจ๊บ้าบิน

แล้วเจ๊บ้าบินเนี่ยก็ไม่มีหวยเลขที่ครูปีชาต้องการหรอก

ซื้อของก้มเก็บของมันลน

ที่ฟ้องว่าหมวดจรูนเนี่ย

อืม
คือลำดับที่จะนำนำพยานเข้าวันนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคุณพัทธิดา
หรือเจ๊พัดกับคุณบ้าบิน ได้ทราบว่าครูปรีชาจะมาแต่ทำไมไม่มา ไม่ไม่ทราบเหมือนกันผม แล้วกรณีครูปรีชานี่ไต่เรียบร้อยยังครับ

ครูปีชาตอนครูปีชาต้องถามคุณวรยุทธ์ครับ
ส่วนทางครูปีชาตอนเช้าเนี่ยยังไม่เห็นมานะครับ
ก็มีนายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความที่เดินทางมา
นี่ฮะก็ครูปีชาไม่ได้มาด้วยนะครับ
นายวรยุทธ์ทนายความของครูปรีชาบอกว่า
วันนี้เตรียมพยานมาสี่ปากมาไต่สวนมูลฟ้อง
ช่วงเช้าในสองคนก็คือเจ๊พัดกับเจ๊บ้าบินแม่ค้าขายหวย
อีกสองคนเนี่ยมาช่วงบ่ายนะครับ นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะใครมาช่วงบ่าย
ทนายวรยุทธ์บอกว่ายังบอกไม่ได้
เอาเป็นว่าเป็นคนที่รู้เห็นเหตุการณ์การซื้อสลากรางวัลที่หนึ่ง
งวดเจ้าปัญหากันแล้วกัน อ่า พยานลับอีกแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายก็รู้ อันนี้ยังเช้าอยู่น้องมิ้นรอแป๊บหนึ่ง
ส่วนครูปรีชาไม่ได้มาทนายวรยุทธ์บอกว่าเพราะว่าส่วนของครูปรีชาเนี่ย
ท่านไต่สวนเสร็จแล้วตั้งแต่นัดแรก ผู้สื่อข่าวก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมไม่ตรงกันกับที่บอกเอาไว้เมื่อวันที่สี่มิถุนายน
ที่มีการไต่สวนครั้งแรกที่บอกว่าครูปรีชายังไต่สวนไม่เสร็จ
สารท่านให้มาไต่สวนอีกสองรอบให้มาไต่สวนอีกครั้งรอบสองนะฮะ
แต่ทนายวรยุทธ์บอกว่าเสร็จไปแล้วนะครับ
แล้วเรื่องที่เคยบอกว่าขอให้แฟนคลับครูปรีชาโพสต์ข้อความมาในเฟซบุ๊ก
เดี๋ยวจะเลือกข้อความที่ดีที่สุดไปร่องแพร่กันสิบคน
ทนายวรยุทธ์บอกว่าเดี๋ยวขอเลื่อนออกไปก่อน
เพราะว่าตอนนี้ฤดูฝนไปร่องแพร่เดี๋ยวจะเกิดอันตราย
การคัดเลือกแฟนคลับนี่ครูปรีชาเดี๋ยวจะคัดเลือกเอง

โอ้โหเยอะมากทนายวรยุทธ์บอกโอ้โหเยอะมาก
สมัครเข้ามาเยอะมากจะไปร่องแพรเยอะมาก อยากล่องแพ
ยังเลือกไม่เสร็จเลย เป็นพยานบุคคลนะฮะแล้วก็หมายเรียกพยานเอกสารเข้ามาแล้ว นะครับ อ๋ออันนี้ต้องเดี๋ยวรอดู นะครับเป็นพยานบุคคลภายนอกทั้งหมดฮะที่เป็นประจักษ์พยาน

เพราะว่ากระบวนการของคุณครูเสร็จเรียบร้อยไปแล้วฮะ

จากนั้น สิบโมงยี่สิบนาทีค่ะ

ครูปรีชาไม่มาสาร

สารสั่งให้นำตัวมาตอนบ่าย
เลื่อนพิจารณาคดีไปสืบในช่วงบ่ายแทนครับ

สารให้พักแล้วก็ให้มาใหม่ช่วงบ่ายอีกทีนึงนะ
เพราะว่าครูปรีชาที่เป็นโจทยื่นฟ้องเนี่ย

ก็เลยไต่สวนพยานต่อไม่ได้ อืม

ครูปรีชากำลังจะถูกสอบสวนวินัยร้ายแรง

แต่ส่วนวินัยร้ายแรงก็ส่วนของกระทรวงศึกษาก็อีกส่วนหนึ่ง
อาจจะพูดคุยเจรจาเลื่อนได้ไหมหรือยังไง
แล้วก็ใช้คำว่ากำลังจะด้วยนะไม่ถูกไต่สวนตอนนั้น

โดยวันนี้ทนายตั้มก็ยื่นคำร้องละเมิดอำนาจศาลจากคดีนี้นะคะ
ว่าฝ่ายครูปรีชานำเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคดีไปเผยแพร่
แล้วก็ไม่บอกรายละเอียดว่าคือเอกสารอะไร

มีครูปรีชามีทนายวรยุทธ์
มีดรเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็มีทนายความอีกหนึ่งคน
ซึ่งศาลก็นัดไต่สวนคำร้องวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะ
ก็วันนี้ครูปีชาไม่มาสารนะครับ
ซึ่งศาลเขาอ้างว่าที่มาไม่ได้
เนี่ยเพราะว่าเขาโดนร้องเรื่องวินัยร้ายแรง
วันนี้ก็มีเรื่องยื่นเรื่องละเมิดอำนาจศาลไปด้วยนะครับ ก็มีการนำเอกสารที่ยื่นส่งศาลเนี่ย ออกไปเผยแพร่ ก็เลยขอให้ศาลไต่สวน ซึ่งศาลมีนัดไต่
ส่วนวันที่สิบเก้ากันยาตอนเก้าโมงเช้า
คนที่โดนก็คือครูปีชาทนายวรยุทธ์ ดรเทิดศักดิ์

จริงแล้วเรื่องหวยเนี่ยวันนี้ไม่มีอะไรสำคัญหรอกนะครับ
อยากให้พี่นักข่าวเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับน้อง
ที่ยังติดอยู่ในถ้ำดีกว่า
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วย
ให้ช่วยน้องออกมาให้ได้โดยเร็วนะครับ

คือครึ่งเช้าผ่านไปเราก็ยังอยากฟังจากหมวดจรูนอยู่
ว่าตกลงเป็นยังไงเรื่องของการไต่สวนถือว่าพอใจไหม
วดจรูนก็ยังตอบเหมือนเดิมนะคะว่า
ขอส่งกำลังใจให้สิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำดีกว่า
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน
ช่วยเหลือทุกคนให้ออกมาได้อย่างปลอดภัยก่อนดีกว่าในตอนนี้

อยากให้เจ้าหน้าที่หรือคนที่เกี่ยวข้อง
ตามหาน้องให้เจอ
แล้วก็ให้ทุกคนมีชีวิตที่เป็นปกติ
แล้วก็ช่วยออกมาให้ได้เป็นปกติทุกคนครับ

มาถามฝั่งของเจ๊บ้าบินกับเจ๊พัดบ้าง

ขอไม่พูดอะไรเกี่ยวกับคดีมากก็แล้วกัน

วันนี้แต่งชุดสวยสีขาวตัดใหม่
เพราะสีขาวมันขาวบริสุทธิ์
เหมาะกับคนที่บริสุทธิ์ค่ะ

ก็ขายสลากให้ครูปรีชาจริง
ทีนี้พอถามว่าแล้วตอนบ่ายมาสารไหม

ว่าตอนบ่ายเนี่ยไต่สวนครูปรีชาคนเดียวนี่

แต่ถ้าหากว่าสารเรียกไปไต่สวนก็พร้อมเสมอนะ
ขณะเดียวกันก็ยังอยากที่จะส่งแรงใจ

ให้สิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงปลอดภัยด้วยเหมือนกัน
เราเลิก
เอาชัยในวันนี้สีเหลืองสีขาวเลย ค่ะ
สีขาวคือสีบริสุทธิ์เหมาะสำหรับคนบริสุทธิ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ยังไงก็ ขออวยพรและขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ปล่อยน้องสู่
อกพ่อแม่ค่ะจากใจเจรัตนาพรและชาวกาญจนบุรีค่ะ
อันนี้ภาคเช้ากับพักรับประทานอาหารกลางวัน
ค่ะ ตอนบ่ายอ้าวนักข่าวว่าอู้เจ๊บ้าบินกับเจ๊พัดมานี่
เปลี่ยนชุดด้วย เออเจ๊บ้าบินกับเจ๊พัดบอกว่าแหม
คือทนายให้มาสแตนบายความจริงก็อยากจะไปขายหวยนะวันนี้
แหมมันใกล้วันแล้วไงก็น่าจะขายดีอยู่ล่ะช่วงนี้
ใช่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับผู้สื่อข่าวก็เออแล้วตกลงครูปรีชาจะมาไหมเนี่ย
ทนายสิทธาหมวดจรูนอะไรเขาก็กลับมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนบ่ายเนี่ยมีรถยนต์ตราสัญลักษณ์ของกองสลากมาที่ศาลกาญจนบุรีนะครับ
มีชายสองคนลงมาจากรถถือกระเป๋าเอกสารมาด้วย อืม
ก็เลยคาดเดากันว่าจะใช่พยานที่ทางฝั่งทนายของครูปรีชา
บอกว่ามีสี่คนเดี๋ยวสองคนจะมาตอนบ่ายหรือเปล่า
อะไรเพิ่มเติมนะครับ ต่อมาทนายวรยุทธ์ ก็เดินทางมาแล้วก็
บอกแค่ว่าสรุปแล้ววันนี้ ครูปรีชาไม่มา แต่ศาลท่านบอกให้มาในตอนบ่าย ไม่มาจริง
เออยังไง ก็เลยต้องรอกันว่าเออเดี๋ยวออกมาจากศาลจะเป็นยังไงนะครับ
นาฬิกานะครับทั้งหมดก็ออกมาจากศาลนะครับ
โดยทนายตั้มบอกว่าวันนี้ครูปรีชาตกลงไม่มานะครับ
โดยอ้างว่าลางานไม่ทัน อ้าวทุกทีเห็นลาล่วงหน้าไม่ใช่เหรอคะ?
ก็ทนายตั้มบอกว่าคือครูปรีชาเนี่ยรู้อยู่แล้ววันนี้สารท่านนัดรอบสอง
ก็ควรจะเตรียมตัวแต่เนิ่นแต่สารท่านก็ให้โอกาสนะครับ
โดยนัดให้มาใหม่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับ
ถ้าหากไม่มาจะถือว่าเป็นการประวิงคดีความเดี๋ยวศาลท่านก็จะออกมาตรการต่อไปนะครับ
วันนี้สรุปสารก็เลยได้ไต่สวนพยานเสร็จไปสองปาก
ก็คือนิติกรของกองสลากกับยี่ปั๊วใหญ่จากกรุงเทพ ที่มายืนยันว่าขายสลากให้กับ เจ๊พัดจริง
ซึ่งทนายตั้มบอกว่าก็ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรมากกว่าการขายให้จริง
เพราะว่าไม่ได้รู้ว่าขายอะไรแบบไหนอะไรยังไง
คือมันลงมาไม่ถึงครูปรีชาอันนี้เขาเป็นต้นทางจากกองสลากจากยี่ปั๊วลงมาถึงเจ๊พัดเฉย
ใช่ก็ทนายตั้มบอกว่าก็เลยไม่ได้ซักค้านอะไรนะครับ
แล้วก็ได้ไต่สวนนางพัชรุดาเล็กน้อยนางสาวพัชรุดาเล็กน้อยนะครับ

ครูปีชาก็ไม่มาโดยอ้างเหตุว่า ผู้บังคับบัญชายังไม่อนุมัติให้มีการลา
ซึ่งผมก็ได้มีการแถลงสารบอกไปนะครับ
ว่าตัวครูปีชาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า จะต้องขึ้นศาลในวันนี้ตั้งแต่วันที่สี่มิถุนา
ถ้าเกิดจะลานะครับถ้าจะลาให้ทันก็ควรจะต้องขอลาตั้งแต่ล่วงหน้าก่อนเนี่ย
อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ยังมีเวลานะครับ
แต่ว่าวันนี้ศาลท่านก็ให้โอกาสนะครับ
ให้เลื่อนไปสืบครูปีชาอีกครั้งหนึ่งนะครับ

สารท่านจะถือว่าเป็นการประวิงคดีนะครับ
แล้วท่านจะมีมาตรการต่อไปนะครับ
วันนี้ก็สืบพยานที่เป็นพยานแวดล้อม
เล็กๆน้อยๆไปอีกสองปากนะครับ
แล้วก็สืบพัชริดาไปแต่ยังไม่จบปากนะครับ
เดี๋ยวคงจะมาต่อคราวหน้าสารนัดครั้งต่อไปนี่ก็

ไม่มีอะไร วันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ
แทบจะไม่ต้องลุกขึ้นถามค้านยังได้เลยนะ

สำคัญอยู่ที่ครูปีชานะครับ
ก็ไม่รู้แหละวันอนัดหน้ามาหรือเปล่า
ถ้าเกิดไม่มาเนี่ยศาลเขาก็จะถือว่าประวิงคดีแล้ว
ตัวเองเป็นโจทย์ด้วยนะครับ

ถ้าไม่มาเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นการทิ้งฟ้องได้นะครับ
ส่วนเจ๊พัดกับเจ๊บ้าบินนะครับ
บอกว่าในส่วนของเจ๊พัดเบิกความต่อสารแล้ว
แต่ว่ายังไม่เสร็จนะฮะก็หมดเวลาก่อนนะครับศาลท่านก็นัดครั้งต่อไปเจ๊บ้าบินยังไม่ได้เบิกความครั้งต่อไปก็ต้องมาแน่นอนนะครับเจ๊บ้าบินบอกว่าเดี๋ยวรอบต่อไปนี่แหละ เดี๋ยวเจ๊จะเป็นนางเอก อ้าวแล้วก่อนหน้านี้เจ๊เป็นอะไรคะ ยังไม่ใช่นางเอก เป็นเ ป็นนางเอกมาแล้วเดี๋ยวเป็นนางเอก
เป็นอีก ส่วนทนายวรยุทธ์เปิดเผยว่าความจริงครูปรีชาต้องการมาขึ้นศาลตามนัด

ยังไม่มีผู้บังคับบัญชาเซ็นอนุมัติ

ยืนยันว่าครั้งหน้า ยี่สิบสาม กรกฎาคมมาแน่นอน

แต่เพียงแต่ว่าเราดูข้อกฎหมายแล้วเนี่ย

แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเสร็จเด็ดขาดไป

แต่ปรากฏว่าสารท่านมีคำสั่งว่า
ไม่ใช่ตามความเห็นของเราก็ให้มา
เราก็จะให้มาครับ อ๋อไม่มีแพแตกฮะเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปล่องแพเลย ยังไม่ได้ขึ้นแพเลยฮะยังไม่มีแตก ปีชาแพแตกหรือยังครับ
ครับ แล้วก็ครูปรีชาด้วยแล้วพร้อมพร้อมทนายทั้งหมดสี่คนนี้ อ๋ออันนั้นไม่ใช่เรื่องการฟ้องฮะ

เป็นการร้องข้อเท็จจริงเสนอให้ศาลทราบ

แล้วสารท่านก็โอเครับคำร้องแล้วก็

ให้หมายเรียกมาเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงฮะ

เหมือนกับที่เคยร้องขอให้อะไรนะฮะอัจฉริยะมา

ผมไม่ทำอะไรผมก็อยู่ต่างจังหวัดตลอดเลย

ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ก็จะเป็นการสืบ
ในคดีนี้ต่อแล้วก็จะมีพินาในส่วนที่เราฟ้อง
ฟ้องกลับนะฮะฟ้องกลับ หมวดจรูนกับทนายตั้ม
ในคดีอีกคดีหนึ่งนะฮะในวันที่ยี่สิบสามเหมือนกัน

ตอนนี้มันมีมันมีสามคดีนะฮะคดีอาญาก็คือคือ
คดีวันนี้และคดีที่ทาง ทางที่ทางเขาฟ้อง ทั้งสามคน
แล้วเราก็ฟ้องกลับตอนที่ผมบอกว่าถ้ามีหมายมาเราก็ฟ้องกลับ
ก็คือคดีวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม